แล้วสำหรับกรณีรักร้าวของขวัญอุสามณีกับก๊อฟพิชยะใช่
เมื่อเช้านี้โอ้โหแตกเป็นแตกตั้งแต่แปดโมงแล้วอืม
เรียกได้ว่าแตกหักกันจริงจังแล้วแหละคราวนี้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย
คุณก๊อฟพูดไปแล้วเมื่อเช้านี้น้องขวัญก็มาพูดเมื่อตอนแปดโมงนั่นเอง
หลายคนก็คงได้ติดตามประเด็นกันไปแล้วนะคะคือเหมือนแบบหนังคนละม้วน
ใช่ สาดไปทีอีกนี่ก็สาดไปทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้
ตอนนี้เรายำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วคำต่อคำช็อตต่อช็อต
จะเป็นยังไงกันบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ มันก็มีการคุยกันเรื่องแบบ
เรื่องแบบเรื่องสินสอดเรื่องอะไรอย่างนี้ครับก็อย่างที่คุยกับแม่สองคน
ก็เจ็ดสิบถึงแปดสิบล้านก็คือผมก็คือไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง
แต่ว่าแบบในในการที่พูดมากกว่าหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย ในการที่พูดพูดมากกว่าครั้งหนึ่งอะ
รู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก๊อฟก็จะแบบก็จะพยายามทำให้เต็มที่ให้ได้
เท่าที่เราจะทำได้เพราะว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาก็พยายามเรียกอะไรอะ
รับงานเต็มที่แล้วก็ทำสร้างธุรกิจสร้างเนื้อสร้างตัวปั่นให้ได้เต็มที่อะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยคือก๊อฟแค่คิดว่าถ้าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเราเอง
ซึ่งก็ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะไปถึงจุดนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราสามารถทำให้คนคนหนึ่งที่เรารักได้อย่างเงี้ย
คำว่าสินสอดมันคือค่าดำนมของลูกผู้หญิงคนนึง
แม่ขวัญไม่ได้เคยตีราคาขวัญว่ามูลค่าขนาดไหนแล้วเขาก็บอกว่า
เขาไม่มีสินสอดให้ นอกจากว่าต้องรอให้ ให้เขาตายก่อน
ถึงจะเอามรดกมาเป็นสินสอดให้ได้คำที่สองก็คือ
ถ้าไม่มีสินสอดหรืออะไรให้ถ้าแม่เธอไม่ยอมให้แต่งเธอก็ท้องก่อนแต่ง
แหวนเพชรเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าแต่งไม่ได้ก็มั่น
มั่นก็เอาแหวนปลอมไปให้แม่เธอก่อนก็ได้นี่
ไม่ไม่รู้จะฝากอะไรแต่ว่าฝากถึงคน บางคน บางคนแล้วกันครับที่
รอบตัวเขาที่พยายามไปเช็คข้อมูลของผม

สถานที่บางสถานที่ที่สามารถรู้ได้ว่าทรัพย์สินผม
ชื่ออะไรอยู่บนทรัพย์สินผมบ้าง
อย่าให้ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาแบบมันไม่ใช่ความรักมันคือเงิน

ไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ใดของกับพี่ก๊อฟมานานแล้วอะค่ะ
คืออันนี้บอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากยุ่งเรื่องของเราเลยค่ะ

ก็ คือเรื่องนี้ก๊อฟรู้มาตั้งแต่ตอนแรกที่ก๊อฟกลับมาคบกับน้องแล้ว
ว่าแม่มีแนะนำให้รู้จักกันทั้งสองคน
แต่ว่าตอนนั้นก๊อฟก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเพราะว่าเขาเองก็เลือกก๊อฟ
และอีกอย่างหนึ่งก็ผู้ชายคนนั้นก็ค่อนข้างอายุมากแล้ว
แล้วก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยอะไรอย่างนี้ครับก๊อฟก็เลยไม่ได้คิดอะไรแล้ว
มีการคุยกันแล้วว่าเราไปต่อด้วยกันนะเราเริ่มต้นด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็คือน้องเขาเลือกก๊อฟก็เลยไม่ได้อะไรแต่นะตอนนี้คือก๊อฟก็ไม่รู้ว่ายังไง
เพราะว่าก็เห็นไปกินข้าวคริสต์มัสกันก็
ที่เขามาพูดแบบนี้แล้วบอกว่าแม่ขวัญจับคนรวยจับคนในศักดิ์แบบนั้นมาเนี่ยมัน
โกหกอะค่ะก็ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องอะไรที่เป็นมือที่สามเลย
ณวันนี้ เรารับรู้สิ่งบางอย่างมาที่มัน

คือมันมันทำร้ายจิตใจเรามากแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมามันคืออะไร
แล้วแบบมันย้ำมันซ้ำรอยเดิมมันย้ำความรู้สึกแผลเดิมของเราเมื่อสิบปีที่แล้ว
รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราแบบ เราไม่ได้ทุ่มเทเหรอ?
ในการที่เขาพูดว่าความรักมันคือเรื่องเงิน
สำหรับเขาเขาคิดยังไงขวัญไม่ทราบแต่สำหรับขวัญทุกสิ่งทุกอย่างมันคือเรื่องที่สวยงาม
ขวัญผิดที่ขวัญมั่นใจในความรักที่ขวัญศรัทธามากเกินไป
ถ้าเกิดขวัญกลับไปใช้คำพูดคำของคนโบราณที่บอกว่าเชื่อผู้ใหญ่เถอะ
เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเขาดูคนออก ขวัญก็คงไม่เจ็บจนเหมือนทุกวันนี้แล้วก็
คงไม่เหมือนกับการที่ขวัญหยิบลูกระเบิดนิวเคลียร์เข้าที่บ้านขวัญ
ลูกผู้หญิงคนหนึ่งต้องการทำสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็
ขวัญต้องปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัวของขวัญแค่นั้นเอง
ไม่อยากจะพบจะผูกจะพันไม่ต้องสงสารแค่นั้นฉันก็เข้าใจ
บอกกับฉันว่าเธอไม่รักก็พอ
ไม่ได้ขอให้เธอมาเปลี่ยนใจ
ฉันเองก็ท้อและจะปวดใจ ยิ่งรักเท่าไรยิ่งเจ็บ